มันมีเรื่องราวสะเทือนขวัญคุณผู้ชมที่กำแพงเพชร
คุณพ่อก่อเหตุฆาตกรรมลูกตัวเองเลย
ค่ะ แล้วก็เอาศพลูกไปทิ้งแม่น้ำปิงครับ

บอกว่าลูกดื้อแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
ตำรวจเชื่อว่าอาจจะเป็นเหตุผลอื่น
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภคลองขลุงกำแพงเพชรเนี่ย
คุมตัวในบอลอายุสามสิบสามปีเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่าลูกแท้ตัวเองครับชื่อว่าน้องนิกอายุหกขวบ
คุมตัวมาให้ชี้จุดที่ทิ้งศพน้องนิก
อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำปิงในอำเภอคลองขลุงนี่แหละ

ร่างน้องนิกนี่แผลเต็มตัวคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหใบหน้าก็มีหางคิ้วซ้ายก็มี
ริมฝีปากขวาก็มีลำคอใต้คางก็มีครับ
หน้าอกของร่างน้องนิกก็มีรอยฟกช้ำด้วย
ขาขวาด้านในก็มีแผลเป็นหลุมลึกเลย
ถามพ่อของน้องนิกก็คือนายบอลคนก่อเหตุเนี่ยนะ
บอกกับทีมข่าวว่าเขาทำร้ายลูกชายตนเองเพราะว่า
นิกก็ดื้อ วันเกิดเหตุก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านมาบอกว่านิกลูกพ่อไปแกล้งลูกของเพื่อนบ้านเขา

แถมนิกยังไปทำของเสียหายอีก
ขอให้ในบอลซึ่งเป็นพ่อน้องนิกทำโทษลูกนิกด้วยนะ
พอในบอลกลับมาจากที่ทำงานครับ
ดันดื่มมาด้วยเมาเหล้ามาด้วย
ก็เลยทุบตีแล้วก็จับลูกนิกเนี่ยทุ่มกับพื้นนะคุณผู้ชม

นี่เป็นจังหวะที่ตอนพยายามค้นหาร่างน้องนิกนะทางขวานี่
แล้ววันที่วันที่คุณพ่อก่อเหตุครับ
พอทุ่มลงกับพื้นสั่งสอนแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นสิบแปดกันยายน
พ่อมาปลุกลูกนิกครับพบว่าอ้าว
ลูกนิกตัวแข็งเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยจับศพลูกชายเนี่ยนั่งหน้า
แล้วในบอลก็โอบประคองไว้ขี่รถ
เอาลูกตัวเองไปทิ้งที่แม่น้ำปิงแบบนี้ฮะ
เห็นใช่ไหมว่าลูกเราไปทำคนอื่น อ่าเสร็จแล้วพอเขามาบอกแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้น ไม่ได้เห็นครับผมทำงานอยู่ครับ ก็บอกเดี๋ยวจะกลับไปจัดการให้ ตีลูก ทำร้ายลูกจับทุ่มกับพื้น เออ ทุ่มกับพื้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้การ
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะพันธุ์ตำรวจเอกอเนก
บอกว่าคดีนี้เนี่ยนะมีพลเมืองดีไปแจ้งก่อน

แล้วก็ต้องไปที่ครอบครัวของเด็กก่อน

แล้วทีนี้พ่อก็ยอมรับว่าทำร้ายลูกชายจริง

ทีนี้ตัวของในบอลเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ย
ประชดเมียก็มาทำร้ายลูกจนตาย
แต่ตำรวจจะมีการสอบสวนพ่อแม่เด็ก
รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปด้วยนะคะ
ครับ สุดท้ายเลยที่ทำแรงสุดคือทำอะไรลูก